ทาสีออกไปหาปลาแล้วก็พลาดตกลงไปในคลองจนขนาดนี้ ยังไม่พบค่ะ
ยังไม่พบร่างเลยนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษแล้วก็นักประดาน้ำทัพเรือภาคที่สองหลากหลายหน่วยงานก็ต้องช่วยกันนะคะ
นี่ค่ะนำเรือยางออกไปค้นหาร่างผู้สูญหายชื่อว่านายยอดอายุสามสิบเจ็ดปี
นายยอดเนี่ยเป็นชาวไทยใหญ่แล้วก็มีอาชีพเป็นช่างทาสีไปประสบอุบัติเหตุพลาด
ตกลงไปในคลองตรงเนี้ยคลองตรงนี้เป็นคลองระบายน้ำบริเวณทางน้ำสามแพร่ง
ในพื้นที่บ้านทุ่งส้มหมู่ที่สองตำบลควนลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วก็คลองระบายน้ำตรงนี้เป็นคลองที่จะระบายน้ำไปสู่สายหลักที่ไหลลงไปสู่ทะเลสาบสงขลาด้วยนะคะ
ทีนี้ถามว่านายยอดเนี่ยไปทำอะไรก็พลัดตกลงไปตรงนี้
นายยอดเนี่ยเข้าไปทอดแหหาปลาริมคลองตรงนี้แล้วเห็นลักษณะทางกายภาพของคลองไหมคะ ครับ
ชันไหมคะ ชัน ค่ะ ยืนเนี่ยลำพังแค่ยืนโดยที่ยังไม่ได้ทอดแหก็ลำบากอยู่แล้ว เออมัน ลาดลงไป เลย
แต่นายยอดไปยืนตรงนั้นแล้วก็ทอดแหจังหวะที่เหวี่ยงแหนั่นแหละค่ะ
ลื่น ใช่ค่ะพลาดพลัดตกลงไปในน้ำแล้วเห็นน้ำเชี่ยวไหมคะ ตัวพืชไปด้วย
กระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากแล้วตอนนี้ในพื้นที่ภาคใต้ฝนตกน้ำท่วมด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้กระแสน้ำพัดพาร่างของนายยอดไปไกลเกือบสามกิโลเมตร
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจนวินาทีนี้ที่เราอ่านข่าว
ยังไม่พบตัวนายยอดนะคะยังไม่พบตัวนายยอดค่ะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะทีมค้นหาได้มีการขับเรือยางออกไปค้นหาตลอดแนวคลอง
ตั้งแต่ประตูระบายน้ำบางแฟบไปจนถึงบริเวณบ้านโคกเมาตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำ
ระยะทางที่มีการค้นหาเนี่ยสักประมาณห้ากิโลเมตรขับวนไปแล้วก็ขับวนกลับมาที่เดิมอีกรอบหนึ่ง
ใช้ทุกความพยายามที่มีอยู่ก็ยังไม่พบร่างผู้สูญหายนะคะ
คาดว่าคงโดนน้ำพัดไปไกลหรือหรือไม่ก็จมอยู่ตรงนั้นแหละ
จุดที่คนไปเห็นครั้งสุดท้ายแหละเพราะว่าระดับน้ำก็ค่อนข้างลึกด้วยนะคะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้จะมีอุปสรรคเจ้าหน้าที่บอกว่าทำงานกันอย่างเต็มที่
ทำงานกันต่อไปนะคะเดี๋ยววันนี้จะค้นหาต่อค่ะ
ภรรยาแล้วก็ญาติญาติแล้วก็รวมถึงเพื่อนบ้านค่ะนี่นะคะ
ก็มาเฝ้าแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะคือมายืนรอตรงบริเวณที่นายยอดเนี่ย
มน้ำหายไปพร้อมกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็ตระเวนขับรถออกตามหาตลอดแนวคลองระยะทางสักประมาณสิบแปดกิโลเมตร
แต่แต่ก็ยังไม่พบนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ทำได้มากสุดนี่ค่ะ
มายืนจับกลุ่มรอแบบนี้ทำได้มากสุดก็ได้แต่เพียง
เฝ้ารอการทำงานของเจ้าหน้าที่
ภรรยาของนายยอดชื่อว่าคุณพิมเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยดำค้นหาร่างของสามีให้พบ

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยภรรยาบอกว่ายังคุยกับสามีเป็นครั้งสุดท้ายอยู่เลย
คือสามีบอกกับภรรยาบอกว่าจะไปกับเพื่อนนะ
จะไปออกไปหาปลาเพราะว่าฝนตก
ฝนตกมาหลายวันแล้วงานก็ไม่ได้ทำ
ทาสีอะนึกออกไหมคะพอทาสีเสร็จปุ๊บสีมันก็แห้งยากอะ
ก็เลยไม่ได้ทำงานสุดท้ายออกไปกับเพื่อน
ไปหาปลาแล้วมาประสบเหตุพลัดตกลงไปในคลองแบบนี้ค่ะ ครับ